เดี๋ยวเรามีประเด็นต่างให้ติดตามกันต่อเนื่องตลอดทั้งรายการนะครับ
แต่ว่ามาดูประเด็นสำคัญนี้กันก่อน
เรื่องของยอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านี่ฮะ
ส่วนการโทรขอความช่วยเหลือเรื่องการรักษาเนี่ยโทรสายด่วนเนี่ยโอ้โหวัน
วันโทรเป็น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น สายแล้วนะนะครับ
ดูของยอดผู้ติดเชื้อกันก่อนนะครับ
ผู้ติดเชื้อที่มีการรายงานในวันนี้นะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสิบแปด ราย
เป็นผู้ติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบเอ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อในเรือนจำ สองร้อยยี่สิบหก ราย
แล้วก็ผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
คุณผู้ชมดูช่องนี้ครับช่องนี้สำคัญมากครับ
และพบผลสองขีดหรือว่าเป็นบวกเนี่ยนะฮะ

รวมแล้วได้ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย
ตัวเลขนี้น่าตกใจมากนะครับ
ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเรามีอยู่ สองล้านเก้าแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้รายงานออกมาก็สูงครับ สี่สิบเก้า ศพ
ผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราตั้งแต่มีการประบาดโควิด สิบเก้า
คือ สองหมื่นสามพันเจ็ดสิบ ศพนะครับ
หายป่วยกลับบ้านรายงานรายวัน หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ราย
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังคงรักษาอยู่นะครับ
มีมากถึง สองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสี่ ราย
รักษาตัวที่บ้านรวมแล้ว สองแสนกว่า
มีอาการหนัก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด รายนะครับ
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจสามร้อยยี่สิบห้าราย
โอ้โหตัวเลขเนี่ยหนักหนาสาหัสเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งคุณหมอบอกนะบอกว่าเห็นตัวเลขแบบนี้
แล้วจริงมันอาจจะมีมากกว่านี้อีก
เรื่องนี้ค่ะคุณหมอนิธิพัฒน์เจียรกุลภาควิชาอายุรศาสตร์

ถ้านับรวมที่ไม่ได้รายงานเข้าระบบ
หรือว่าโทรหนึ่งสามสามศูนย์แต่ว่าสายไม่ว่างเนี่ย
หรือว่าติดเชื้อแต่ไม่ได้ตรวจด้วยเหตุต่างเนี่ย
อาจจะไปถึงสามเท่าแน่
แล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะมารักษาโควิด

คุณหมอยงผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสคลินิกเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตอนนี้เราเข้าสู่ปีที่สามแล้ว
กับการเจอกับโควิดสิบเก้าจะต้องอยู่กับมันให้ได้

แล้วหมอก็บอกว่าเรื่องของการดูแลรักษาก็เหมือนกันค่ะ
คงจะไม่สามารถแยกคนติดเชื้อมาอยู่โรงพยาบาลสนาม
คือถ้าเกิดที่บ้านไหนสามารถแยกสัดส่วนได้
อยู่บ้านนี่แหละแล้วก็รักษาตามอาการ
ใช้ยาต้านไวรัสในกลุ่มของคนที่มีอาการมากไป
ใช่ครับอันนี้คุณหมอยงใช่ไหม

ต่อกันที่คุณหมอจเดชธรรมทัศน์อารีนะฮะ
เลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ

เรื่องเกี่ยวกับสายด่วนที่มีคนโทรเข้ามา
ขอความช่วยเหลือเรื่องรักษาพยาบาลเรื่องของติดโควิดเยอะมากนะครับ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์จนถึงหนึ่งมีนาคม
มีผู้โทรศัพท์เข้ามาวันละ สี่หมื่น ถึง เจ็ดหมื่น สาย

ขณะที่ช่องทางแอปพลิเคชันสปสชและเฟซบุ๊กสปสช.
ก็เฉลี่ยวันละกว่า เก้าพัน รายนะครับ

ยอดของผู้ที่โทรศัพท์เข้ามามากที่สุด
ที่สายด่วนนี้คือ เจ็ดหมื่นสามร้อย สาย
ซึ่งยอมรับว่าเป็นจำนวนที่เกินศักยภาพ
ที่ระบบของสปสชจะรองรับได้นะครับ
ซึ่งก็ต้องขอโทษไปยังทุกสายที่โทรเข้ามา
แต่ไม่สามารถติดต่อมายังสปสชได้นะครับ
แต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งแก้ปัญหา

ว่าสถานการณ์แบบนี้มันเคยเกิดเมื่อเกือบสองปีก่อน

แล้วก็นักข่าวพยายามถามสปสชว่า
รับโทรศัพท์ศูนย์ใหญ่ขนาดไหน

ไปเปิดเบื้องหลังคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีระบบ

ใช่เขาพยายามปรับระบบมาจนถึงตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้มันกลับไปเป็นจุดเดิมแล้วนะคุณนะ
คนโทรเข้ามาเยอะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น สายนะฮะ

หากโทรหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์ไม่ติดในพื้นที่ต่างจังหวัด
สามารถโทรไปที่สารพยาบาลตามสิทธิ์
หรือว่าสารพยาบาลใกล้บ้านได้
หรือว่าสายด่วนโควิดประจำอำเภอหรือประจำจังหวัดได้นะครับ
ขณะที่กรุงเทพมนครก็ยังมีเบอร์สายด่วน

ขอให้ท่านนั้นศึกษาหมายเลขต่างเหล่านี้เอาไว้นะฮะ

ทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยนะคะ
เขาก็มีการปรับมาตรการเกี่ยวกับการรักษา
คือให้รักษาแบบผู้ป่วยนอกค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยปลัดกระทรวงสาธารณสุข

เปิดเผยบอกว่ามีการเพิ่มทางเลือก
การรักษาผู้ป่วยโควิดสีเขียวให้เป็นผู้ป่วยนอก
เขามีแผนชื่อแผนนะว่าเจอแจกจบ
อันนี้เริ่มไปเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา

ก็คือการตรวจเชื้อพบผลเป็นบวกเจอว่าเป็นโควิด
แจกแจกก็คือการแจกความรู้ความเข้าใจ

จบก็คือผู้ป่วยเข้าสู่ระบบบริการครบวงจร

โทร หนึ่งสามสามศูนย์ ก่อนจะได้ประเมินความเสี่ยง
หรือบางคนบอกว่าฉันประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นแล้ว
ฉันไม่มีอาการอะไรมากฉันเป็นเสียงน้อย
อันนี้จริงเป็นผู้ป่วยนอก
การที่เขาจะประสานเข้าเป็นผู้ป่วยนอก

สูตรยาตามแผนเจอแจกจบคืออะไร
คือคุณหมอเขาจะจ่ายยาสามสูตรค่ะ

แล้วก็จะเป็นยากลุ่มที่รักษาตามอาการ
มีน้ำมูกก็กินลดน้ำมูกไอก็ให้ยาแก้ไอ
แล้วก็มีฟาวิพิราเวีย
ซึ่งการแจกฟาวิพิราเวีย

อันนี้คือเป็นยาสามสูตร
ที่จะแจกกรณีเจอแจกจบนะคะ
เริ่มไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งมีนานะคะ